คือเราติดตามความคืบหน้าการค้นหาเด็กชายชาวพม่าอายุสองขวบนะคะ
ซึ่งหายตัวไปเนี่ยพักหนึ่งแล้วนะนะคะ
เจ็ดวันเนี่ยผ่านไปเอานับถึงวันนี้นะคะ
ผ่านไปเจ็ดวันแล้วนะคะหายไปที่
เจ้าหน้าที่ยังคงปูพรมค้นหา
ไร่อ้อยทั้งหมดนี่คือต้องตัดออกหมดเลย
สองร้อยกว่าไร่อะ ต้องตัดออกก่อนกำหนดด้วยนะคือยอมให้ตัดเลยอะเจ้าของไร่อะ ใช่
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าถ้าไม่ตัดเข้าไปหาไม่เจอจริง

อยเนี่ยกำลังพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วใบเขาจะคมมาก

อ่าเพราะฉะนั้นเขาต้องตัดหมดเลยนะคะ
ตอนนี้ใช้ทุกวิถีทางทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งศัยศาสตร์เอาง่าย

มีการทำพิธีด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะส่วนเจ้าหน้าที่สามร้อยนาย
เมื่อวานนี้ยังคงเดินหน้าค้นหาเด็กชายชาวพม่าอายุสองขวบที่พลัดหลงเข้าไปในป่าอ้อย
นอกจากนี้ภาพเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมจะเห็นมีการประสานนักประดาน้ำ
มาค้นหาเด็กภายในบ่อน้ำขนาดใหญ่เนื้อที่เฉพาะบ่อนะบ่อนี้นะคะสองไร่
ห่างจากจุดที่เด็กหายตัวไปสองร้อยเมตร
คือทำทุกวิถีทางเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าเด็กจะจมน้ำหรือเปล่าหรือเด็กเป็นลมอยู่ในไร่อ้อยคือทำทั้งหมดเลย
แต่การค้นหาเฉพาะในหนองน้ำเนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะว่ามีจอกมีแหนปิดคลุมเต็มบ่อไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำรถแบ็คโฮและเรือท้องแบนเข้ามาในพื้นที่
ตักเศษวัชพืชออกจากบ่อก่อนเป็นการเปิดทางให้ค้นหาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ
นอกจากนี้มีรายงานข่าวว่ากลุ่มชาวบ้าน
เขาก็มีการพูดคุยกันแหละพอเขาไปดูนะ
เขาก็สันนิษฐาน สาเหตุการหายตัวไปของเด็กเนี่ย ค่ะ
ไปต่างๆนานาโดยเฉพาะประเด็นเขาบอกว่า
เด็กอาจจะเสียชีวิตจากการถูกรถในไร่อ้อยเนี่ยชน
เพราะว่าในไร่อ้อยมีรถบรรทุกสิบล้อ
ที่ขนอ้อยเข้าออกเข้าออกค่อนข้างเยอะ
หรืออาจจะเป็นรถแท็กเตอร์ก็ได้ รถแท็กเตอร์ไถไร่อ้อยเนี่ย ค่ะ

ประมาณนี้นะคะอาจจะขับรถไปทับเด็กจนเสียชีวิต
แล้วทีนี้คนที่เขาขับรถน่ะเขา อาจจะกลัวความผิด อา
เอาเด็กศพเด็กเนี่ยไปทิ้ง
ประมาณนี้อันนี้เป็นการสันนิษฐานของชาวบ้าน

ทางตำรวจชุดสืบสวนได้เชิญตัวคนขับรถแท็กเตอร์ไถนา
ที่ทำงานอยู่ในวันเกิดเหตุมาสอบปากคำแล้ว
แต่ว่าชายคนดังกล่าว ให้การวกวน
อ้าวเขาก็สงสัยมากยิ่งขึ้นนะคะ

ตำรวจก็จะพยายามอย่างแรกมากที่สุดสำคัญที่สุดคือ
หาเด็กให้เจอก่อนนะคะ
ต่อมาช่วงหัวค่ำวันเดียวกัน
คือเมื่อวานนี้มีพระครูโกมินจันทวังโสเจ้าอาวาสวัดศรีกั๊ก
ราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
โดยแจ้งว่าเดินทางมาเพื่อที่จะช่วย
ช่วยอีกหนึ่งวิถีทางคือทางศัยศาสตร์

จากนั้นเรียกพ่อแม่ของเด็กมาถามชื่อมาถามอายุ
เพื่อที่จะตรวจสอบดวงทำพิธีกรรมตามหาเด็กต่อไปนะคะ
ก่อนเดินทางเข้าไปกลางไร่อ้อย
ช่วงของการทำพิธีคือเดินไปกลางไร่อ้อยเลยนะ
เป็นพิธีเปิดทางทำน้ำมนต์
พร้อมบอกว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่ท่านบอกแบบนี้
และอยู่ในบ้านที่มีสุนัขตัวใหญ่และดุมาก
อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของไร่
ท่านบอกแบบนี้นะคะคือใจคนเป็นพ่อเป็นแม่
ใจคนเป็นญาติตอนนี้ทำทุกวิถีทางแล้ว

ที่ไปค้นหากันมาต่อเนื่องตลอดเจ็ดวันด้วย